หลังจากเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
กรณีรถยนต์ซูซูกิสวิปสีแดงที่กีดขวางทางของรถฉุกเฉินนะครับ
ทำให้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาระบุว่า
เรียกหญิงสาวคนขับรถยนต์คันนั้นมาพิจารณาสอบสวนก่อนแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
หลังจากที่พบว่าเข้าข่ายความผิดทั้งพรบจราจรทางบกแล้วก็เรื่องการขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พฤติกรรมการขับรถกีดขวางเส้นทางรถฉุกเฉินของรถยนต์สีแดงคันนี้
ซึ่งมีนางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยมเป็นผู้ขับขี่บนถนนมิตรภาพ
ก่อนถึงด่านทางหลวงแก่งคอยจังหวัดนครราชศรีมา
จนเป็นเหตุให้นายประสิทธิ์แรมคอนบุรีเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน
เหตุการณ์นี้ตำรวจมองว่าผู้ขับขี่มีเจตนากีดขวางเส้นทางรถฉุกเฉินอย่างชัดเจน
เรียกผู้ขับขี่มาสอบสวน
เนื่องจากเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบหก
ระบุว่าเมื่อเห็นรถฉุกเฉินในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้ไฟสัญญาณแสงวาบวาบหรือได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน
จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน
ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบว่าผู้ขับขี่รายนี้อาจเข้าข่าย
กระทำความผิดโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอีกด้วย
พฤติการดังกล่าวนั้นเป็นความผิดฐาน
ไม่ให้ทางกับรถผู้ป่วยหรือรถฉุกเฉินนะครับ

ผู้ขับขี่รถคันนี้มาสอบสวนปากคำ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
และถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรง
ที่ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยนั้นถึงแก่ชีวิต
อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แม้นายพนุวัฒน์ศรีเจริญที่นั่งข้างคนขับในรถสีแดง
จะชี้แจงว่าแฟนสาวที่เป็นคนขับรถตกใจ
ที่มีรถฉุกเฉินขับจี้มาด้านหลัง
เขาจึงหวังช่วยด้วยการเปิดกระจก

ให้รถฉุกเฉินเบี่ยงออกไปทางซ้าย
แต่นักสืบโซเชียลกลับขุดคุยข้อมูลส่วนตัว
ว่าทั้งคู่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ฉุกเฉิน
โดยที่ฝ่ายหญิงและหัวหน้าฝ่ายรถพยาบาลคู่กรณี
เคยเป็นอดีตคนรักที่มีปัญหากันมาก่อน
ซึ่งขัดแย้งกับที่นายจีรากรแทร่ตั้ง
หัวหน้าฝ่ายรถพยาบาล ยืนยันกับไทยรัฐ
วีว่าไม่เคยมีปัญหาหรือขัดแย้งกัน
หลังจากเลิกราเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา
โดยไม่ได้ติดต่อกันอีก
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นคือตั้งแต่
หลังจากที่จบสิ้นตรงนี้ไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือหลังจากที่จบไปแล้ว
คือไม่มีการติดต่อไม่มีการพูดคุย

ไม่มีการ มีข้อพิพาท ขัดแย้งอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
ที่จะเกิดจากเรื่องของปัญหาส่วนตัวครั้งเก่า

ส่วนกรณีที่มีผู้ทักทวงว่ารถฉุกเฉินคันดังกล่าว

ทางบริษัทชี้แจงว่าอยู่ระหว่างขออนุญาต
ต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.
ซึ่งได้ทำเรื่องไปแล้วก่อนหน้านี้

บริษัทได้ออกแถลงการผ่านเพจเฟซบุ๊ก

ต่อการกระทำของพนักงานที่นำความเดือดร้อนให้
จากการถูกประชาชนโทรศัพท์ไปต่อว่า
หลังรู้ว่าชายที่นั่งในรถยนต์สีแดง

เหตุขับรถกีดขวางทางรถฉุกเฉินครั้งนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกโพสต์ในสื่อออนไลน์

กลับเป็นบุคลากรการแพทย์ฉุกเฉินเสียเอง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน